มันพอจะเป็นไปได้ไหมที่กรุงเทพจะเปลี่ยนเป็นเมืองที่ไม่ได้รถติดระดับโลกขนาดนี้
และวิธีการทำยังไงได้บ้างครับผมขอถามผู้สมัครผู้ว่าทุกๆท่านครับ
กรุงเทพก็เหมือนเมืองใหญ่ทั่วโลกนะครับที่รถเยอะถนนน้อยนะครับ
กรุงเทพนี่รถจดทะเบียนประมาณ สิบเอ็ด ล้านคันนะครับ
แต่พื้นที่ถนนเนี่ยมีแค่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ยังไงออกมาพร้อมกันมันติดอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นแนวของสกลทีโมเดลก็คือว่ามีสองอย่าง
ถือว่าเราต้องทำไงให้ระบบไหลเวียนของรถเนี่ยมันดีขึ้น
อย่างที่พี่ชัชชาติบอกไปแล้วครับว่าทุกวันนี้คือกทมเป็นคนตั้งสัญญาณ
แต่ตำรวจจราจรเนี่ยเป็นคนบังคับใช้
เหมือนที่ฝรั่งเศส เหมือนที่เซินเจิ้นของจีนนะครับ
ซึ่งมันดีกว่าคนแน่นอนเพราะว่าคุณพี่จ่าบางทีเราก็เห็นแค่ข้างหน้ากับข้างหลัง
อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องเอ่อทำให้ขนส่งสาธารณะเป็นที่ยอมรับด้วยราคาที่เข้าถึงได้
แล้วก็มีการเชื่อมต่อที่สะดวกทำให้คนเขาใช้รถส่วนตัวน้อยลงนะครับ
ในส่วนของผมเนี่ยก็เป็นนโยบายเชื่อมต่อล้
อีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเกือบ สิบ สายนะครับ
แต่ว่าไอ้ตัวสายรองเนี่ยระหว่างบ้านไปสถานีรถ
หรือสถานีรถไปที่หมายเนี่ยมันยังมันยังน้อยเกินไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการอุดช่องว่างเหล่านั้นเนี่ยต้องทำสายรองก็คือว่
อย่างยกตัวอย่างเช่นเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ยคนอยู
กันเป็นหลายแสนแต่รถเมล์มีแค่สายเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยกทมต้องเข้าไปช่วยในการที่จะเอารถรถไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวคนเข้าระบบ

แสนแสบคลองผดุงคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวเนี่ย
ก็ต้องทำด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ดีที่สุดระบบสายรองคือทางจักรยาน
ซึ่งทางจักรยานผมว่าต้องทำที่จอดรถของสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยให้คนเข้าถึงได้ง่าย
ทำให้คนใช้จักรยานกันเยอะ ถ้าเราทำสองอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
การใช้รถใช้ถนนส่วนตัวเนี่ยบนบนกรุงเทพเนี่ยน่าจะน้อยลง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรุงเทพมหานครเนี่ย รถติดอันดับสองของโลกเลย แต่ขณะนี้เนี่ยมันอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ แล้ว
ลดน้อยลงแสดงว่ามันติด มันมันดีขึ้นน่ะรถไม่เคยติดแล้วนะครับ
แล้วเราก็ทำในในกรณีที่ต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใช้พลังงานไฟฟ้า
มีเรือไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถ feeder เพื่อจะขนพี่น้องประชาชนเข้าไปสู่
ในสถานี ขนส่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสถานีเรือต่างๆเนี่ยนะครับ
ผมก็ยังคิดว่าตรงนี้มันก็สำคัญอีกอีกส่วนหนึ่งเรื่องขยะขยะเนี่ยมีสามอย่าง
คือต้องแก้ขยะที่ต้นทางกลางทางปลายทางต้นทางไงแยกขยะมาจากครัวเรือนเลย
กลางทางเนี่ยรถเนี่ยจะต้องแยกขยะมีหลุมหรือแยกคันไปเลย ว่าจะต้องคันนี้ไปไหนยังไง
อันดับที่สามคือที่ปลายทางต้องเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องรถติดเนี่ย คนกรุงอยากให้ผู้ว่าแก้ครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วผู้ว่าก็ไม่ได้มีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ้าว
พูดความจริงก่อน มันต้องเริ่มด้วยความจริงก่อน งั้น ครับ ครับ
ในหน่วยงานทั้งหมดในกทมเนี่ยที่ดูแลเรื่องการจราจรรถติด
เนี่ย มีสามสิบเจ็ดหน่วยงาน โอเคแต่ผู้ว่าต้องเป็นเจ้าบ้านที่เข้มแข็ง ครับครับ ฮะ
มันต้องมีสี่มาตรการครับที่ทำ ครับ
อันแรกเลยเนี่ยกทมต้องเป็นตั้งเขาเรียกเป็นศูนย์รวมอำนาจอะ
คือเอาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารวมกัน

บกศูนย์สองเพราะว่า สำหรับถนนเนี่ย
บนถนนเนี่ยนะเน็กจราจรเป็นคนดูแลนะ ครับ

เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย อืม
ผมเชื่อว่ามันต้องใช้เทคโนโลยี

แยกนี้ก็กดเพื่อให้ดันไปแยกหน้า ถึงว่าเพราะมันมันไม่ได้ซิงค์กันไง งั้นกทมต้องลงทุนแล้วถึงว่า ครับ ครับ
บบเทคโนโลยีช่วยตำรวจจราจรนะเพื่อเอาข้อมูลเขาเรียกเป็นระบบเอ่อ ไอ ที เอ็ม เอส เอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลกัน และให้ ครับ ครับ
การตัดสินใจในการเปิดแยกไปได้ได้ได้เร็วขึ้น อันนั้นต้องลงทุนเพราะว่าตำรวจเขาไม่ลงทุนให้เรากทมต้องลง ครับ

ยีมันถูกลง อันที่ สองเทคโนโลยีมาช่วยครับ
อันที่สามเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องขนส่งมวลชน ถามว่าทำไมรถติด ก็เพราะว่าคนไม่มีขนส่งมวลชนที่ดี ครับ
รับผิดชอบไม่เยอะกทมมีรถไฟฟ้าสีเดียวสีอะไรนั่นเอง สีเขียว ไม่เคยนั่งเลยเนี่ยตัวทำรถติด เนี่ยแหละตัวทำรถติดเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าสีเขียวของกทม. ไม่เคยนั่ง นั่งเลย

อีกหนึ่งนาทีครับ ครับ ราคาให้ถูก แล้วก็ให้สะดวก

บางทีมีคนจอดส่งซื้อของ
บางทีมีรถกระป๋อจอดเลนหนึ่งอีกเลนหนึ่งรถเมล์ถนนสี่เลนเหลือสองเลน หรือ อ่า

แม่ค้าเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นผู้ช่วยตำรวจจราจร
มาดูแลอยากให้ตรวจส่งของตรงไหนน้ำท่วมแจ้ง
ครับ แก้น้ำท่วมบางเลนทั้งหมดเนี่ยผมว่าจะช่วยให้การจราจร
คลี่คลายได้ อาจจะไม่ ได้แก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม